มาร่วมงานวันออกพรรษาเดี๋ยวเขาจะมีขบวนแห่เทียนพรรษามาค่ะคุณผู้ชม
รอชมกันสายจะไปถวายสปอร์ตไลท์ค่ะ
รุนสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานตัวพร้อมรายงานสภาพอากาศในช่วงต้นสัปดาห์กันแล้วค่ะ
หยุดยาวกันมาตั้งแต่เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารนี้นะคะ
ใครจะเดินทางไปท่องเที่ยวไปที่ไหนตรวจสอบสภาพอากาศกันก่อน
เพราะว่าระยะนี้ยังคงมีฝนตกลงมานะคะ
ดูกันค่ะจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียม
พื้นที่ที่มีสีส้มสีเหลืองตรงนี้นะคะ
นั่นก็คือพื้นที่ที่จะมีโอกาสเกิดฝนมากหน่อย

ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมเพราะมีอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
คือลมประจำฤดูยังคงพัดปกคลุมอยู่นะคะ
ไปดูแผนที่อากาศกันเพิ่มเติมให้ดูเส้นแนวความกดอากาศนะคะ
จะเป็นเส้นสีน้ำเงินพาดผ่านบริเวณประเทศไทยนะคะ

พาดผ่านขึ้นมาทั้งภาคเหนือแล้วก็โซนของภาคกลางนะคะ
แล้วก็จะมีเฉียดเฉียดภาคตะวันออกไปค่ะเพราะว่าในระยะนี้นะคะ
มรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยมีกำลังแปรปรวนนะคะเดี๋ยวกำลังเพิ่มขึ้นแรงขึ้น
เดี๋ยวบางทีอ่อนลงแต่ยังไงก็ตามมันยังคงส่งผลกระทบทำให้
บริเวณภาคใต้เนี่ยยังคงได้รับฝนอยู่นะคะไปดูกันต่อค่ะว่าทิศทางลมหรือว่าลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
รวมถึงกลุ่มฝนปกคลุมพื้นที่ไหนบ้างสังเกตที่เส้นสีขาวลูกศรสีขาวนี้นะคะ
มันหมุนเหวี่ยงขึ้นมาแล้วก็พัดไปที่อ่าวไทยด้วยค่ะทำให้ภาคตะวันออกก็ได้รับอิทธิพล
ช่วงระยะเวลาประมาณสักบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามจะเริ่มเห็นนะคะว่าภาคใต้นะคะ
รวมถึงฝั่งแถบตะวันตกของประเทศอย่างตั้งแต่แม่ฮ่องสอนตากกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีลงมาเนี่ย
ก็จะเริ่มได้รับน้ำฝนแล้วนะคะช่วงเช้าเช้าเนี่ยจะร้อนหน่อย
ยิ่งร้อนเนี่ยตอนบ่ายได้เตรียมรับเลยค่ะส่วนภาพนี้นะคะ
ก็บ่งบอกเป็นช่วงเวลาของประมาณสองทุ่มนะคะที่ภาคกลางนะคะ
จะได้รับฝนมากขึ้นหน่อยค่ะเพราะฉะนั้นก็เตรียมรับมือ
ขณะที่ภาคใต้นะคะคลื่นจะสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตร
เข้มหน่อยก็คือประมาณสองเมตรเพราะฉะนั้น
แถบกระบี่พังงาระนองเตรียมพร้อมรับมือค่ะส่วนพื้นที่ตรงนี้นะคะ
ทำให้เราเห็นเลยว่าแถบพิศนุโลกตอนกลางอุทัยธานี
ชัยหน้าสิงห์บุรีนครสวรรค์ตรงนี้นะคะ
ขึ้นสีส้มสีแดงเข้มนี่คือร้อนร้อนกลางวันตอนบ่ายตอนค่ำก็เลยตกไงคะ
เพราะฉะนั้นเตรียมคาดการณ์กันหน่อยแล้วกันนะคะว่าวันนี้ต้องรับมือจังหวัดไหนบ้าง
ภาคเหนือภาคอีสานแทบจะทุกจังหวัดนะคะไล่มาตั้งแต่อีสานตอนบนลงมาอีสานตอนล่างเลยค่ะ
ส่วนภาคกลางแถบแถบตอนกลางนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาธด้วยนะคะ
รวมไปถึงกาญจนบุรีภาคตะวันออกฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด

ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยทั้งฝั่งอันดามันด้วยนะคะ
ก็ต้องเตือนกันเรื่องของคลื่นแล้วก็ลม
รวมไปถึงฝนที่ตกลงมาระมัดระวังเรื่องน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากกันด้วยนะคะ
ยังไงก็ตามค่ะคุณผู้ชมเตรียมพร้อมรับมือกันเอาไว้
จะได้อุ่นใจปลอดภัยจากภัยพิบัติต่าง
สำหรับกรุงเทพมหานครจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองร้อยละสามสิบของพื้นที่
เป็นช่วงเวลาประมาณเย็นไปจนถึงค่ำนะคะ
ใครจะเดินทางไปที่ใดนะคะก็อย่าลืมพกล่มเอาไว้นะคะ
หรือว่าอุปกรณ์กันฝนเพื่อความปลอดภัยแล้วก็การเดินทางจะไม่ได้สะดุดด้วยค่ะ
ส่วนใครจะไปทำบุญค่ะคุณผู้ชมก็ขออนุโมทนาบุญกันด้วย
อย่าลืมค่ะอยู่ห่างกันเอาไว้นะคะ
สำหรับการที่จะไปร่วมทำบุญในที่ที่มีคนเยอะค่ะ
เหมือนได้ยินเสียงขบวนแห่มาแล้วดิฉันขอตัวไปก่อน
เดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ